คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้นะคะเป็นชีวิตรันทศของผู้หญิงคนหนึ่ง
เขาก็คือเธอก็สูงวัยแล้วแหละนะคะแต่ทีนี้ประเด็นคือเรื่องของเรื่อง
คงมีคนไปแจ้งนะคะเจ้าหน้าที่ว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งสูงวัยแล้วสภาพเนี่ย
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ อยู่ที่ห้องนะคะ ค่ะ
เป็นเหมือนบ้านเอื้ออาทรแห่งหนึ่งตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอ
คุณผู้ชมรู้ไหมว่าคือสภาพเธอ

แล้วมันก็จะมีถุงอาหารเก่าๆซึ่งมันบูดแล้วหมดอายุแล้วอะ
ค่ะ อยู่บริเวณรอบเตียงเลย
แสดงว่าก็คงต้องมีคนเอามาให้หรืออะไรแบบนี้เนาะ
แล้วก็กินไม่ได้แล้ว เธอก็อดอาหารเนี่ยมาหลายวัน ค่ะ
คุณผู้ชมเรื่องของเรื่องคือเธอเนี่ยเคยมีตำแหน่งทำงานในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ
เป็นถึงผู้จัดการด้วยนะแล้วเธอเนี่ยไปถูกคนที่รู้จักที่จ้างมาดูแลเนี่ย
ตอนที่เธอป่วยโอ้โหทำกับเธอได้เดี๋ยวเล่าต่อให้ฟัง
คือผู้หญิงสูงวัยคนนี้เป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วย
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอไม่มีใครดูแลไม่ได้กินข้าว
ไปตรวจสอบที่บ้านเอื้ออาทรนนทบุรีนะคะ
อยู่ที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ตรงนี้เป็นบ้านที่อยู่ในห้องเลขที่ หนึ่งแปดห้า อาคาร แปดสิบห้า

ชื่อว่านางกนกการจันทรเสน
เธอเนี่ยอยู่ตรงบริเวณเตียงตรงนั้น

แล้วยังเปิดเครื่องออกซิเจนอยู่ตลอดเวลา
ใส่พ่ออ้อมผู้ใหญ่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ข้าวของในห้องเนี่ยโอ้โหรกรุงรังไปหมดนะคะ
อย่างที่บอกมีถุงอาหารเก่าแขวนอยู่รอบเตียง
กู้ภัยนำข้าวให้ทางนางกระหนกการกินค่ะ
เพราะว่าเธอเนี่ยทนหิวน่าจะไม่ได้ทานอาหารมาหลายวันแล้วแหละ
เธอเล่าแบบนี้เมื่อก่อนจริงเธอทำงานนะคะ
มีตำแหน่งเป็นถึงผู้จัดการของบริษัทเอกชน

ก็เลยออกจากงานมาค้าขายของชำอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย

ซื้อห้องไว้ห้องนึงนะยังพอมีเงินบ้างไง
แหมมีตำแหน่งไปถึงผู้จัดการเนอะแล้วตอนนี้ถูกยึดเอาไปแล้ว
เพราะว่ามันมีช่วงสถานการณ์โควิด เลิกค้าขายเพราะอะไร
เธอบอกว่าเธอป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบ
แล้วก็เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเธอเดินไม่ได้เลย
ตอนนั้นมีเงินเก็บอยู่บ้างเลยตัดสินใจไปจ้างผู้หญิงคนหนึ่ง
ชื่อว่านางแดง นางแดงเนี่ยเขามีอาชีพค้าขายเหมือนกันนะก็เลยให้นางแดงคือเธอไว้ใจ ก็เลยให้นางแดงมาดูแลและให้ที่อยู่กินหลับนอนอยู่ด้วยกันให้ค่าจ้างวันละสามร้อยบาทให้ค่าจ้างด้วยนะคุณผู้ชมลองคิดนะวันละสามร้อยเดือนนึงเนี่ยเกือบหมื่นเลยนะคะอยู่ด้วยกันมาสองปีจนสนิทสนมทีนี้ตอนนั้นนางแดงเอ่ยปากเอ่ยปากมาบอกเธอว่า พี่กนกการยืมเงินหน่อยสักสามหมื่นก็ไ
เชื่อใจกันเนอะอยู่ด้วยกันนะดูแลกันมาสองปีแล้วเออก็เลยไปกู้เงินจากคนรู้จักมาให้ แต่ไม่นานนางแดงค่ะพาเพื่อนแม่ค้าคนอื่นเป็นเพื่อนของนางแดงเนี่ยมาแล้วมาบอกเธอว่ากู้เงินให้อีกได้ไหมพี่กนกการ
เธอก็ไปกู้มาให้อีกรวมเป็นแปดหมื่นแต่กลายเป็นว่านางแดงไม่เคยส่งดอกเบี้ยไม่เคยจ่ายเงินคืน
เธอก็เลยต้องรับภาระใช้หนี้แทนตลอดจนเงินเธอหมดนะคะ
ตัดสินใจเอาพระเก่าแก่ที่เก็บเนี่ยไปขายได้เงินสองแสน
ก็แบ่งไปใช้หนี้แทนนางแดงแล้วก็เพื่อนที่มาขอให้เธอกู้เงิน
เงินที่เหลือใช้จ่ายก็หมดไปกับการรักษาตัว
สองสามเดือนที่ผ่านมานางแดงก็ไม่เคยเข้ามาดูแลทุกวันนี้
มีใครล่ะมีรอปภบ้างเพื่อนบ้านบ้าง
แวะเวียนมาส่งอาหารยอมรับเลยลำบากจริง
อยากให้นางแดงกับเพื่อนมาชดใช้ค่าเสียหาย
ค่าหนี้ทั้งอย่างค่าใช้จ่ายหลายอย่างค่าไฟอีก
โอ้โหอีกหลายตังค์เลยนะคุณผู้ชม
แล้วยังไม่รู้ด้วยว่าไฟฟ้าจะโดนตัดเมื่อไหร่
มีค้างค่าไฟมาสามเดือนอีกต่างหาก
ลองฟังเสียงป้ากระหนกการค่ะ
เส้นโลหิตในสมองตีบแล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ แล้วเดิมเนี่ย ช่วงหนึ่งมาก็ เป็นเบาหวาน ก้อนเนื้ออ่อนแรง เป็นเบาหวานด้วย
แต่ตอนหลังมาไม่มีกินก็ต้มข้าวต้มกับพริกป่นน้ำปลากินไป
กินมาโลกใจถามหา เอาเอาครั้งแรกเลยสามหมื่นก็บอกว่าเอาอย่างนี้ ค่าดอกอะเดี๋ยวป้าจ่ายให้เป็นค่าแรง โอ้ ค่าแรงอืมเงินแปดหมื่นอะ ทำไง
ป้าก็ถูกไม่มีเสร็จแล้วก็สุดท้าย พระมีเต็มยิ่งเลย
มีพระสามองค์ไปขายได้เท่าไหร่
สองแสนแล้วเอาเงินนั้นมาปลดหนี้
เอามาก็ให้ค่าค่าของที่ไปเพราะป้าส่งดอกไม่ไหว
หมายความว่าใช้ชื่อเราไปขอยืมเข้ามาแทน
แล้วผู้การตอนนี้ก็ไม่เผาผีเลยเขาบอกว่า
ก็ต้องปล่อยป้าอด
ฟังป้าแล้วเราก็สลดหดหูใจไปด้วย
พูดไปร้องไห้ไปไม่มีแรงจะพูดด้วยนะ

จะโดนตัดไฟในอีกสองสามวันนี้แล้วป้าบอก

เพราะอะไรมันมีเครื่องผลิตออกซิเจนที่ต้องใช้ตลอด
แล้วยังมีเงินที่ต้องจะต้องหาอาหารมากินอีกใช่ไหม

ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็ต้องใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูป
แผ่นรองกันซึมต่างๆเพราะป้าแกลุกเข้าห้องน้ำเองไม่ได้
ก็อยากให้นางแดงกับเพื่อนเอาเงินมาคืนได้ไหม
ครอบครัวของป้าป้าบอกป้ามีลูกชาย
ทำงานเป็นพนักงานสายการบินแห่งหนึ่งนะ
แต่มาถูกเลิกจ้างช่วงโควิด
ที่ผ่านมาส่งเงินมาให้ใช้แต่ลูกเองนะก็ตกงาน
แต่กลายเป็นว่าขาดการติดต่อจากเธอไปสองเดือนแล้วด้วยอะ
โอ้น่าเห็นใจนะคะเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็